สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันนะคะ
ซึ่งเป็นการรวบรวมเอา สิบเอ็ด ศิลปินระดับแถวหน้าแม่เหล็กของวงการเพลงนะคะ มาระเบิดความมันให้แฟนๆได้ติดตามกัน
วันนี้มีบรรยากาศเรียกน้ำย่อยมาฝากกันด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ดนตรีครั้งใหญ่เลยนะคะ
สำหรับการรวมเอา สิบเอ็ด ศิลปินระดับแม่เหล็กของไทย
อย่างสุรศรีอิทธิกุล หรั่งร็อกเคสตราโป่งหินเหล็กไฟ
แหวนทิติมา สุนารีราชสีมา ก้อนบอนันต์ ไอพันนี
โชว์พลังเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ที่จะมาปลุกจังหวะร็อกขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้
และในวันนี้ค่ะตัวแทนศิลปินที่จะขึ้นโชว์ในวันจริง
ก็ขอโชว์พลังเสียงเรียกน้ำย่อยกันก่อนด้วยค่ะ

ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ
ก็ค่อยทยอยรับงาน

เราต้องดูความสามารถของตัวเองว่าทำได้ไหม

มีการ คุยกันอะไรยังไงบ้างจะ

ก็นี่เป็นโอกาสที่เขาชอบพี่ทุกคนอยู่แล้ว
ก็เป็นโอกาสดีที่เขาได้มาร่วมงานกันครับ

รวมทั้งเพลงที่เขา battle กันเองอีกนะครับ

ตอนนี้เนี่ยทั้งมี battle ทั้งหวาน

เป็นภาพที่น่าดูมากสำหรับเอ่อ สิบเอ็ด คน เออลืม

แล้วก็จะเจอคุณแหวนเนี่ยร้องดูเอ็ต